คุณผู้ชมคะเวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยต้องมองซ้ายมองขวาสังเกตรอบตัวให้ดีนะ
ครับ ที่จังหวัดกระบี่มีคุณป้าท่านหนึ่งแกเดินเข้าสวนปามอะค่ะ
ก็เดินเข้าสวนปามปกตินะคะอยู่อยู่ฝูงพึ่งหลวงเป็นร้อยตัว
พุ่งเข้ามาแล้วรุมต่อยตามหน้าตาตามร่างกายแกตั้งตัวไม่ทันเลยนะคะ
เขาบอกว่ามีเหล็กในฝังอยู่ในร่างกายแกเนี่ยประมาณเกือบร้อยชิ้นได้ค่ะ
แทบเอาตัวไม่รอดตอนนี้โดนหามส่งโรงพยาบาลเลยเข้าห้องฉุกเฉินเลยทีเดียวนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะนี่ค่ะคุณป้าท่านนี้แหละค่ะ
ก็ถูกพึ่งหลวงต่อยนะเธอชื่อว่านางสุธาแก้วทองอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
นายมโนเครือแก้วกำนันตำบลกระบี่เนี่ยเป็นคนพามาที่โรงพยาบาลกระบี่นะคะ
สภาพแกคืออิดโรยเลยแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
อย่างที่บอกว่าตามตัวมีเหล็กในพึ่งติดอยู่เป็นร้อยแผลค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อทำการรักษานะคะ
นายอุมนตรีแก้วทองลูกชายของนางสุธาเนี่ย
ก็รีบมาดูอาการของแม่ที่โรงพยาบาลกระบี่แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ปาล์มที่แม่เดินเข้าไปเนี่ยมันมีพึ่งฝูงใหญ่ทำรังอยู่บนต้นปาม
มีอยู่ทั้งหมดอะห้ารังด้วยกันค่ะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
มันมีชาวบ้านแอบไปตีรังพึ่ง ตีไปประมาณสามสี่รังแล้ว
ไปเอาตัวอ่อนไปเอาน้ำผึ้งมันเหลืออยู่หนึ่งรังสุดท้าย
เลยคิดว่ารังนั้นน่ะคงจะโกรธที่รังอื่นอื่นอะ
ถูกตีหมดแล้วแล้วเห็นเป็นจังหวะที่แม่เขาเดินเข้าไปพอดี
ก็เลยน่าจะกรูกันเข้าไปรุมต่อย ซึ่งพ่อของเขาเองก็เคยถูกผึ้งหลวงรุมต่อยเหมือนกัน
แต่ว่าไม่มากเท่านี้ค่ะเห็นสภาพแม่แล้วลูกชายบอก
ทนไม่ได้เลยสงสารแม่เหล็กในพึ่งเนี่ย
ไปทั่วทั้งตัวทั้งหน้าไปหมดเลยล่าสุดสิบโมงเช้านะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เดินทางไปตรวจสอบสวนปามที่เกิดเหตุเลย
จะไปดูรังพึ่งว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงแล้วก็จะได้ทำลายทิ้ง
เพื่อที่จะได้ไม่เป็นอันตรายกับคนอื่นค่ะ
นี่เขาเตรียมอุปกรณ์แล้วคือปกติเวลาไล่พึ่งเนี่ย
เขาก็จะใช้วิธีการจุดไฟเหมือนกับรมควันไล่มันออกไปนะคะ
เดี๋ยวเขาก็เตรียมกากมะพรงมะพร้าวอะไรกัน
นายอภิชาติชูคดค่ะผู้ที่มีความชำนาญในการเก็บรังพึ่ง
เขาก็มาร่วมด้วยนะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ก็เดินหากันอยู่ในสวนปามเนี่ยหลังจากเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว
เดินหาอยู่ในสวนปามกันหลายต่อหลายรอบเหมือนกัน
ไม่เจอรังพึ่งน่าสงสัยในสวนปามเลยค่ะ
เจอแต่ซากรังเก่าใกล้กับจุดที่นางสุธาถูกฝูงพึ่งรุมต่อย
ซึ่งก็น่าจะเป็นรังพึ่งเก่าที่ถูกชาวบ้านแอบมาตีเพื่อเอาน้ำพึ่งไปแล้วนะคะ
ก็ยังเห็นมีพึ่งจำนวนนึงบินวนเวียนอยู่นิดหน่อย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเนี่ยค่ะ ก็รมควันมันจุดควันไฟไล่ให้พึ่งออกไปจากบริเวณนั้นนะคะเนี่ย
เหลือแต่รังเก่าที่จะแห้งอยู่แล้วเนี่ยแทบจะไม่เหลือพึ่งแล้วค่ะ
นายมโนเครือแก้วกำนันตำบลกระบี่น้อยบอกว่า
จุดตรงที่ป้าสุธาถูกพึ่งรุมต่อยเนี่ยมันมีรังพึ่งก่อนหน้านี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ รัง
ชาวบ้านก็ชอบแอบเข้ามาตีรังพึ่งนี่แหละเพราะว่าจะมาเอาตัวอ่อนกับน้ำพึ่งเอาไปขาย
ก็ตีไปสองสามรังแล้วค่ะครับส่วนฝูงพึ่งที่ต่อยนางสุธาก็คงจะเป็นรังที่เหลืออยู่ในรังเบอร์เรอเลยนะคะ
แล้วก็ยังเห็นเนี่ยมีพึ่งบินวนเวียนอยู่บ้างไม่กี่ตัว
ทีนี้พอไปตรวจสอบดูดูลักษณะพึ่งโอ้โห ตัวเท่านิ้วก้อยได้อะค่ะเพราะมันเป็นผึ้งหลวง
พึ่งหลวงเนี่ยอันตรายมากเพราะพิษมันเยอะตัวมันใหญ่

ต้องไล่ออกไปค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายซ้ำสองอีกนะคะ
เขาก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันโกรธที่โดนตีรังพึ่งรังอื่นนั่นแหละ
ก็เลยมารุมต่อยคนที่เดินเข้ามา
แต่ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งนี่ให้ดูก่อน
พึ่งหลวงตัวเท่านี้ ตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็ลักษณะนิสัยของมันก็คือจะดุร้ายอยู่แล้วด้วย
เพราะฉะนั้นเวลาต่อยทีก็คือโอ้โหต่อยหนักเลยอะค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขามีความเชื่อบอกว่า พึ่งหลวงเนี่ยเป็นพึ่งเหมือนเหมือนแบบไม่ได้เป็นพึ่งธรรมดาทั่วไปเหมือนเป็นพึ่งเจ้าที่อะไรแบบนี้ค่ะ
เขาเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะมีเจ้าที่อยู่และที่ถูกพึ่งรุมต่อยครั้งเนี้ยเพราะว่าปีนี้ไม่ได้ทำพิธีไหว้เจ้าที่
เพราะปกตินางสุธากับลูกจะทำพิธีไหว้เจ้าที่กันทุกปีแต่ปีนี้ไม่ได้ทำ
นายอภิชาติคนที่มีความชำนาญในการเก็บรังพึ่งก็บอกว่า คนที่มาแอบจับพึ่งก่อนหน้านี้คงใช้ไฟเผาเลยอะ

มันก็เลยตายไปเยอะมากพึ่งที่เหลือก็คงจะแค้นเพราะว่าถ้าตามปกติแล้วพึ่งเนี่ยมันอยู่กันเป็นฝูง
รังพึ่งก็คือบ้านเลยอะในนั้นเนี่ยมันจะมีพึ่งงานใช่ไหมคะ
และจะมีพึ่งราชินีพึ่งราชินีก็จะทำหน้าที่ในการเหมือนกับออกไข่ตัวอ่อนต่างคอยดูแล
งานก็คือบินออกไปหาอาหารมาเพื่อมาหล่อเลี้ยงข้างในอะไรอย่างนี้
พอมันพังไปหมดอย่างเงี้เผาทิ้งตายกันไปหมดมันก็คงจะโกรธ ครับ
มันก็เลยออกมาไล่ต่อยชาวบ้านที่เดินอยู่บริเวณแถวนั้นนะคะ
เจอใครใกล้รังปุ๊บก็รุมต่อยทันทีเลยเพื่อปกป้องรังปกป้องตัวอ่อน
แล้วตามความเชื่อนายพิชาติเองถึงแม้จะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการจับผึ้งเขาก็เชื่อเหมือนกันว่ารังผึ้งทุกรังโดยเฉพาะรังผึ้งหลวงเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยรักษาอยู่ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าแม่ยวนหรือว่านางพญาผึ้งเวลาผึ้งไปทำรัง
บนต้นไม้เนี่ยแม่ยวนก็จะขอทำรังกับนางไม้ประจำต้นไม้นั้นๆใครที่อยากจะมาเก็บรังพึ่งเนี่ย ต้องไหว้ขออนุญาตก่อน
ต้องขอทั้งแม่ยวนและต้องขอทั้งนางไม้ก่อนด้วย
ยวนของมันคือมันมีเจ้าของเหมือนกัน ครับแม่ยวนของมันคืออันนั้นก็อย่ายวนพึ่งยวนพึ่ง เขาเรียกว่าแม่ยวนนะ เวลาเราขึ้นจับพึ่งก็คือเราต้องมีคาถามีอะไรด้วยใช่ไหม มีนิดๆป้องกันตัวเองไว้ประมาณนี้ สำหรับอาการของนางสุธาที่โดนผึ้งหลวง
นี่เห็นไหมหน้าตาก็เริ่มกลับมาปกติแล้วพูดจาได้พูดคุยได้
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือตั้งใจจะไปดูว่าผลปลามันสุก
ได้เวลาเก็บขายหรือยังนี่นี่เหล็กในทั้งหมดที่คุณหมอออกมา
นี่ยังไม่ทั้งหมดนี่ส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่ง เยอะเลยนะฮะ
เพราะว่าตามรายงานก็คือเป็นร้อยค่ะอยู่ทั้งหน้าอยู่ทั้งตัว
อันเบอร์เรอเลยเนี่ยคุณผู้ชม คือเธอบอกว่าวันนั้นน่ะตั้งใจแค่จะไปดูว่าปลามันสุกได้เวลาเก็บขายหรือยัง
แล้วก็จะไปหาผักมาทำอาหารด้วยเดินเดินเข้าไปโดยที่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยอะ
พึ่งหลวงก็บินกรูเข้ามาต่อยเลยเธอก็รีบวิ่งหนีแล้วก็ตะโกนบอกเพื่อนบอกพึ่งต่อยพึ่งต่อย
แล้วพอตัวหนึ่งต่อยตัวที่สองต่อยคราวนี้ค่ะเหมือนมันเรียกกันนะเนาะ

ทางนี้มาทางนี้อย่างเงี้ยเนี่ยมันมากันทั้งฝูงบินกรูเข้ามาต่อยเธอเลยเธอวิ่งหนีค่ะ
ตอนแรกเพื่อนจะวิ่งเข้ามาช่วยเธอตะโกนบอกเพื่อนเลยว่าอย่าเข้ามา
ถ้าเข้ามาเนี่ยโดนแน่นอนสองคนเธอวิ่งไปจนถึงเหมือนเป็นคลองเนี่ยค่ะ
เป็นหนองน้ำอย่างนี้เธอกระโดดลงไปเลยนะ
แล้วดำลงไปครั้งนึงแล้วเธอก็โผล่ขึ้นมาหายใจ
จังหวะที่ดำลงไปแล้วโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยยังมีพึ่งเกาะอยู่บนหัวอีกค่ะ
เธอก็เลยต้องดำลงไปอีกครั้งหนึ่งพอโผล่ขึ้นมาครั้งที่สองเนี่ย
ไม่พบพึ่งเหลืออยู่แล้วแล้วจึงค่อยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ปลาติดเสื้อถึงอะปลาเลน พอปลาเลนมันหยิกมาตั้งหัน
เลยหยิกหยิกไม่โปรยหยิกต่างร่างเลยนี่แล้วก็ปลาเหลนเล่เหลนไป
พุดมาโกนถึงมันเจยแล้วเจยแล้วก็ป้าดำไปรบตีช่อง
พอดำไปรอบที่สองถึงมันเม็ด

ก็ยังโชคดีที่ตอนนั้นตั้งสติได้ทัน

แม้จะเป็นที่ที่เราไปประจำก็ตามมองดูก่อน